ภาพอาจารย์กับตำรวจนี่ขัดแย้งกันมาเนี่ย

เขาไม่ได้ว่าคุณหมอไม่เก่ง

ต้องตอบว่ามันไม่ใช่เรียกว่าภูมิใจนะคะ

ต่อให้คิดย้อนไงก็ไม่เปลี่ยนใจ
แล้วมีคนอยู่ในอาชีพนี้เยอะไหมตอนนี้ตอบไม่ได้

อาจารย์ฝันว่าอยากจะเป็นคุณหมอผ่าศพตั้งแต่เด็กๆไหม ไม่มีเลยค่ะ อย่างที่บอกอะ มันเหมือนความฝันเราไม่ได้มีอะไรชัดๆ เรารู้แต่ว่าเราชอบสองอย่าง ก็คือ ชอบงานแบบหมอ
กับอีกอันคือชอบแบบศิลปะ ก็คือ อยากเป็นมัณฑนากร
แต่ว่าพอตอนเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย พอไปสอบแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ไม่ชอบอะ ออกแบบ
เพราะว่าตอนนั้นไปสอบเข้าคณะมัณฑนศิลป์แล้วเขาสอบภาคภาคปฏิบัติ
ก็เอาผ้าขาวลงแป้งแล้วก็รีดให้เรียบแล้วก็ขยำ
เรามีความรู้สึก โหถ้าฉันจะเป็นแล้วฉันต้องนั่งเขียนเนี่ยฉันไม่เป็น
เลิกเลยก็เลยมาทางหมอ
แล้วพอมาเป็นหมอ ก็ชอบค่ะ
แต่ว่าพอมาถึงปีที่เป็นแพทย์ฝึกหัด
มันเป็นปีที่ต้องต้องเจอกับอะไรมากมาย
อย่างแรกเลยหมอเป็นอาชีพที่เป็นกุลีชั้นดี หนักมากค่ะ
สองคือเป็นอะไรที่ต้องใช้ความรู้มากมาย
ง่วงแล้วมันตื่นมันนึกไม่ออกเป็นอะไร

สามเป็นอาชีพที่ถูกเกี่ยงงานมากเลย

คนที่อยู่ในโรงพยาบาลรัฐ

ก็คือเขาไม่ทำแล้วเขาก็มาตามเรา
แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปทิ้งคนไข้ได้ใช่ไหม

เราก็มีความรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความสุข

ทีนี้เป็นคนที่ ไม่ชอบเจอกับคนที่ไม่รับผิดชอบ ครับ

ก็เลยต้องมาหาโลกของเราที่เราจะรับราชการ
แล้วเราก็จะไม่ต้องเจอกับพวกนี้

ชอบที่สุดแต่ไม่ได้จิตแพทย์
ไม่ได้เพราะตอนช่วงนั้นเราได้ฟังคำแนะนำจากอาจารย์ว่า

เวลามีปัญหามาคุยแล้วรุ่งขึ้นอยากมาหาอีกแล้ว

มาอันที่สอง ดมยาไม่ชอบ เออ
เพราะว่า มันทำให้เขาสลบเขาฟื้นสลบฟื้น ครับ
เราก็รู้สึกมันทำได้แค่นั้นแล้วก็ไม่ได้แต่งตัวไม่ชอบ
เอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์นี่ก็กลัวตาถ่วย ครับ
เพราะว่าเกิดเราอ่านผิดมาเดี๋ยวตาย
ก็เหลืออันสุดท้าย ซึ่งตอนแรกเป็นพยาธิคลินิกค่ะ
ก็คือเจาะเลือดตรวจปัสสาวะ
แต่พอไปสัมภาษณ์ ต้องยกเครดิตให้ อาจารย์ณัฐ ภมรประวัติ
นะคะท่านเป็นศาสตราจารย์เป็นแพทย์ด้านนี้
ท่านสัมภาษณ์ปั๊บท่านบอกเลยว่า ผมว่าหมอไม่เหมาะ
หมอน่าจะไปเป็นพยาธิกายวิภาค
พยาธิกายวิภาคเนี่ยมันจะมีงานผ่าศพ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เก้าสิบ ครับ

อาจารย์บอกว่า ดูบุคลิกหมอไม่น่าชอบ อยู่กับผู้หญิงเยอะๆ
ว่ามันจู้จี้เก่งมากนะอาจารย์อะ

แล้วก็พอไปเรียนแล้วไปทำงานต่างจังหวัด
งานพยาธิกายวิภาคที่ตัดตรวจชิ้นเนื้อ
ทำให้เรา เริ่มรู้สึกว่า มันมันเต็มอิ่มอะค่ะ
วันวันหนึ่งตัดตรวจชิ้นเนื้อห้าสิบราย

เราก็เริ่มหันไปสนใจไอ้งาน สิบเปอร์เซ็นต์ คืองานผ่าศพ
ซึ่งเขาฝากงานผ่าศพนิติเวช ครับ

ตอนที่เรียนจบเฉพาะทางเรียบร้อย
ไปทำงานแล้ว กลายเป็นไปชอบ
เพราะเป็นคนชอบสืบสวนสอบสวน

หมายความว่า เราอยากหาความจริงของศพให้ได้ครบถ้วนอืมอืม
มันก็ต้องไปดูพยานหลักฐานต้องไปดูที่เกิดเหตุ

จำศพแรกที่กรีดได้ไหมฮะอาจารย์เป็นไงบ้าง เอ่อจำได้แม่นแต่ไม่ได้

เพราะมันเป็น เคสที่

เป็นไขไขกระดูกไม่สร้างเม็ดเลือด
ที่ดูแลที่พิษณุโลกแล้วก็

เขาถูกส่งมาอยู่ที่รามาธิบดีแล้วเขาก็ตาย
เราจำเขาได้เพราะชีวิตเขามันเป็นเด็กที่

แล้วแม่เนี่ยก็ต้องหาของป่ากว่าจะหาได้

เพราะฉะนั้นพอผ่าครั้งแรกปุ๊บเนี่ย
เราได้เห็นสัจธรรมของความตายว่า
ถ้าเรารู้ว่าเราจะตาย

ให้เขาอยู่กับแม่อย่างมีความสุขไม่ดีกว่าหรือ

เพราะฉะนั้นเคสแรกจำไม่ได้เรื่องผ่า
แต่จำได้เรื่องเรื่องราวที่เขาสอนธรรมะให้เราอะค่ะ ครับ
ปัจจุบันจนกระทั่งอาจารย์เกษียณตัวเอง
เรื่องเกี่ยวกับการผ่าผ่ามาทั้งหมดกี่ศพนะ

สึนามินี่แบบอาจารย์โด่งดังนะฮะค่ะ
พูดถึงครับการทำประโยชน์แล้วทำให้คนรู้จักมากตอนนั้นนะฮะ
แต่ก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ
เนื่องจากเป็นคนที่ ชอบอยู่แล้ว

แล้วเราเองเราก็เป็นคนสร้างระบบ พิสูจน์ศพนิรนาม
ขึ้นมาเป็นหน่วยแรกก็คือหมายความว่าจากคดีเจนจิราค่ะ
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอยากให้ประเทศไทยมีระบบพิสูจน์ศพนิรนาม

เพราะนั้นพอตั้งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็จะมีแผนกเนี้ย นะคะ
พอมีแผนกนี้มันก็เกิดคดีเกิดกรณีสึนามิ
มันก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยเอาทีมลงมาแล้วก็ช่วยกัน
ใช้กระบวนการในการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล พาเขากลับบ้าน ค่ะ
แค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรมากเป็นเป็นความอยากให้เกิดในประเทศไทย
เพราะว่าเจนจิราที่ตายอะ เขาถูกฆ่าแล้วเอาไปโยน
ทิ้งแม่น้ำบางปะกง กะโหลกเขาเป็นกะโหลกนิรนามค่ะ เกือบไม่ได้กลับบ้าน ใช่ อืมอืม
ผมถามคำนี้ไม่รู้ว่าจะถูกต้องไหมฮะอาจารย์
เสน่ห์ของการผ่าศพคืออะไรฮะอาจารย์ที่ทำให้อาจารย์หลงไหล
เออ มันเป็นระบบคิด อันแรกเลยนะมันเป็นระบบคิด
เพราะว่าทักษะของการสังเกต มันจะกระตุ้นระบบคิด คิดที่เป็นสาระด้วยนะ ครับ
เห็นอันนี้นึกถึงอะไร นึกถึงอันนี้แล้วทำยังไง เพราะนั่นคือระบบคิด อืม
อันที่สองเสน่ห์ของการผ่าศพเนี่ย คือโลกธรรมใบใหญ่ ก็คือธรรมะค่ะ
เรื่องราวของศพสอนเราทุกมิติค่ะ มิติง่ายๆก็คือเรื่องของ ครับ
เรื่องของ เขาเรียกว่าการกินอย่างเงี้ย ตับไตไส้พุงเนี่ยไม่กิน
เพราะเราผ่านทุกวัน ใช่ไหมคะควบคุมไม่ให้อ้วนเพราะว่าโอ้โหไขมันที่พุงนี่มันเยอะจริงๆว่ะ อะไรเงี้ยอืม เห็นมาแล้ว
มิติที่สองก็คือ เป็นเรื่องราวของชีวิต เพราะว่าคนเราเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุผลที่จะตายนะ ครับ อา
แม่ตั้งท้องพอคลอดออกมาแม่ก็บีบคอตาย ไม่บีบคอเด็กถามว่าเด็กคนนี้ทำอะไรผิด
เปล่ายังไม่ทำผิดในโลกนี้ แต่ว่ามันสอนเราว่า มันต้องมี ฆาตการเวียนว่ายตายเกิด
เพราะนั้นแปลว่าธรรมะพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ ว่า ที่สุดแล้วคือการหลุดพ้น มันคือความถูกต้อง อืม อืมอืม
อันนี้คือได้จากศพเรื่องที่สอง และอันที่สามก็คือสอนเราเรื่องการคิดบวก ครับ
หรือการมองมองสร้างความ ความสุขสงบในหัวใจ เพราะงานผ่าศพเนี่ยนะ มันเป็นการปิดทองใต้ฐานพระ
ยิ่งกว่าหลังพระอีก ใช่ มนุษย์สักกี่คนที่จะพลิกฐานพระดู
ไม่ค่อยมีแล้วฮะ ไม่มี เพราะนั้น แปลว่าเราทำแล้ว
เราไม่ต้องไปคาดหวังว่าใครจะรับรู้ใครจะชื่นชม

แต่เราได้ทำหน้าที่ได้เต็มที่ที่สุดแล้ว
ก็จงเกิดความพึงพอใจค่ะ

ต้องตอบว่ามันไม่ใช่เรียกว่าภูมิใจนะคะ

แล้วมีคนอยู่ในอาชีพนี้เยอะไหมตอนนี้ตอบไม่ได้

ไม่ทำเงินเมื่อเทียบกับคุณหมอสาขาอื่น
และสอง มันไม่ได้ทำได้ง่าย
เพราะมันถูกกดเอาไว้ด้วยระบบตำรวจ
คือถ้าเราสามารถ ตังไม่ได้

ทำได้เต็มที่มันก็ดีใช่ไหม อืม ค่ะ

อันที่สามสุดคือยังเป็นงานฝากค่ะ
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ น่าจะมีอิสระที่สุดแล้ว อืม
แต่ว่าที่หน่วยอื่นเนี่ยมันเป็นงานฝาก
ของงบก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะไรก็อย่างเงี้ย
นี่ก็มันมันเป็นภาพสะท้อน
หลังจากนี้เราจะเปลี่ยนแปลงในมุมของอาจารย์นะฮะ
อยากจะเปลี่ยนแปลงระบบให้มันเป็นแบบไหน

จากที่มันมีรัฐธรรมนูญปี หกสิบ

มันก็จะมีประมาณ หกเจ็ด หัวข้อค่ะที่
ที่กรรมการปฏิรูปได้ผลักดัน
ถ้าว่าด้วยเรื่องการชันสูตรศพเนี่ย

ซึ่งเราคิดว่า กฎหมายเนี่ย

ก็ต้องถึงเวลาที่กระทรวงสาธารณสุขต้องเป็น

คือไม่ใช่มองว่าฉันทำหน้าที่ รักษาแต่คนเป็น

ให้บริการมีเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย
ขณะเดียวกันการเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน

เพื่อให้ทีมที่เก็บรวบรวมพยานหลักฐาน

ใช้ดุลพินิจหลังจากที่พนักงานสอบทีมเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน

มีกรรมการกำหนดนโยบาย

สามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้ทั่ว
ทุกวันนี้มันเป็นงานที่เขาทิ้งทิ้งทิ้งขว้างขว้าง อืม
ถ้า เก็บศพเรายังให้มูลนิธิเลย ครับ

แต่เรื่องนี้ในทุกที่ในโลกนี้ที
ประเทศที่เจริญรัฐต้องดูแลค่ะ อ่า แล้ว อืม อันนี้ก็
ที่สำคัญคือพอเราเสนออะไรมา

เพราะฉะนั้นแผนปฏิรูปมีค่ะ

เชื่อว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลง
เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาเองโดยไม่ใช่เราเป็นคนผลักดัน ครับ

การแล้วก็มีคนเอาสภาพปัญหาไปเขียนอะไรประมาณนี้ค่ะ ควรจะได้เห็น อือๆ ๆๆอือ ๆ ๆ ๆ เราจะได้เห็นแน่ อา คุณได้คุยกับท่านไหมครับ เพราะจะไปอยู่กับ กับสาธารณสุขแล้ว เรื่องเนี้ย ไม่คุย คือคุยแล้วไม่

กัญชาเขาสนเรื่อง เรื่อง
สุขภาพ บอกได้เลย แล้วไม่ต้องว่า อา

ไม่สน เพราะว่า ทุกคนก็จะมาเพื่อที่จะอยู่ในอำนาจต่อ
ใช่ไหมไม่ว่าจะตอนเป็นนักการเมืองปกติ
เรื่องเรื่องกระบวนการยุติธรรมมันไม่ได้ทำให้อยู่ในอำนาจได้ อืม
ช่วงรัฐบาลจากปฏิวัติตั้งแต่ตอนปฏิวัติจนถึงตอนนี้

ต้องไม่เศร้าแต่นี่คือความจริง
เศร้ายิ่งกว่าเดิมอีกอาจารย์ มันคือความจริง เพราะนั้น อยากให้คนในสังคมเนี่ยเข้าใจว่า เราอย่าไปเที่ยวฝากอะ ฝากความหวังไว้กับคนอื่นค่ะ เพราะเวลาโพสต์หรืออะไร ครับ อืม
ไปเนี่ยทุกคนก็จะบอกให้กำลังใจไม่ไม่เคยต้องการกำลังใจแบบนั้น
เราไม่ท้อแต่เราเนี่ยแทนกำลังใจอะ
ทำในสิ่งที่ดีๆเหมือนเราเก็บแก้วอะ
เก็บอยู่คนเดียวที่เหลือไม่เก็บแล้วให้กำลังใจเก็บไปนะ
มันถูกไหมนะ มันก็ลงมาเก็บสิมาช่วยกันเก็บสิเก็บแล้วก็มาช่วยกัน ไม่ถูกอะต้อง
จัดการกับไอ้คนที่มันชอบทำแก้วแตกอะ
ภาพอาจารย์กับตำรวจนี่ขัดแย้งกันมาเนี่ยครับมันเริ่มมาจากไหนสันนิษฐานไหมฮะอาจารย์
ทำไมมันดูเป็นคู่ขัดแย้งทั้งๆที่ เราก็หวัง ดีนะ เพราะเขา ไม่ชอบเรา
แต่ถ้าถามพรทิพย์ มันเริ่มมาจากคดีเจนจิราเท่าที่ได้ทราบ
เพราะว่า ข้อที่หนึ่งเราไปขัด ว่าเสริมสาครราชไม่น่าจะฆ่าที่โรงแรม
สองคือ ความสำเร็จมันมาอยู่ที่เราเขาก็เลยมองว่าตำรวจเสียหน้า
แล้วถามพรทิพย์ตรงๆนะไม่เคยเกลียดตำรวจค่ะแต่ขอบอกว่าไม่กลัวค่ะ
ในชีวิตเนี้ย ไม่กลัวหรอก เพราะว่าเราทำงานตามลิขิตชีวิตเรา
แล้วเราไม่ได้ไปตั้งใจจะไปจัดการกับใคร หากเราจะตายเพราะเราถูกยิงก็เพราะกรรมของเรา ค่ะ
แต่ถ้าเรามามัวแต่คิดว่าอย่าเลยเนาะกระทบตำรวจกระทบคนโน้นคนนี้
เราก็ไม่มีความสุข เพราะ ฉะนั้นด้วยบุคลิกนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ ที่ที่มันเหมือนกับ อืม
มองว่าเป็นศัตรูกับตำรวจ มีตำรวจเคยบอกว่า เขาไม่ได้ อืมอืมอืม
อย่างที่เขาตั้งธงเอาไว้ จะผิดแบบเราแบบยุติธรรม ถูก

มันก็ได้ได้ได้แต่แสดงท่าทีว่า

ปลายปีที่แล้ว ไปเจอเพิ่ม โอ้ยินดีด้วยครับ

มันคงโดนแดด เยอะ ทั้โพรง จมูกอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ?
ข้างเนี่ยผิวหนังก็ตัดออกไปแล้วก็

มาสอนอะไรแล้วบ้างครับอาจารย์ ก็ไม่
ไม่สอนอะไรมันก็เป็นเครื่องเตือนความตายเท่านั้นค่ะ ครับ
เพราะว่า เอ่อ มะเร็งสองครั้งแรกเนี่ย
มันเป็นมะเร็งที่เราเจอเร็ว

ก็คือมะเร็งไทรอยด์กับมะเร็งลำไส้ใหญ่
แต่ว่าสิ่งที่เขาสอนเนี่ยก็คือ
เหมือนกับสอนในการจัดการความเครียด ครับ

มันเหมือนเป็นประตูแห่งความตายที่ทำให้เราต้องรู้ตลอดเวลาว่า

ยังมีอะไรที่อยากทำในด้านดีก็ทำซะ

ค่ะ ปัจจุบันความรักของอาจารย์เป็นยังไงบ้าง?

ผมว่ามันมันดูมั่นคงดีนะ

ไม่เคยหวือหวามาตั้งแต่แรกแล้วมันก็มั่นคง

แต่งงานมา สองห้าเท่าไหร่แล้วล่ะ

ใช่ก็ มันเป็นการแต่งงานที่

แล้วเราก็พูดความจริงกันทั้งหมด
เช่น เราเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ทำร้าน แล้วอย่ามาเปลี่ยนนะ
เพราะว่าเขาทำงานธนาคาร
ธนาคารเนี่ยก็จะสุภาพในการดูแลลูกค้า อื
ใช่ไหมคะแล้วก็ทำแล้วก็ต้องได้ดอกเบี้ย
ถ้าเผื่อกู้ไปแล้วไม่คืนก็ เป็นเรื่อง อืม
แต่ไอพรทิพย์นี่เข้าเนื้อตลอด
ประมาณลุยก็ลุยประมาณนั้นน่ะ
แต่เมื่อเราตกลงกันแล้วนะคะว่า
เราไม่ยุ่งเรื่องเรื่องเรื่องพวกอย่างนี้ก็ กันและ กัน
มันก็คืออาจจะบ่น
แต่ว่ายังไงก็ไม่สนใจอยู่แล้ว ครับ
แล้วเราก็ทำหน้าที่ต่างคนต่างทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ อืมอืม
หลักในการครองความรักเกือบ ยี่สิบ ปีนะฮะจะสี่ สิบแล้วผมเรียกได้แบบ นั้น ค่ะ ค่ะ
คืออะไรฮะอาจารย์ เป็นมรณะ
เรา เข้าใจเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นลิขิต สติให้ คนดูหน่อย
แห่งชีวิต คือเราเคยทำอะไรไว้เราก็ได้อันนั้น
เราจะได้ไม่ไปนั่งนึกว่าเออทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้
สามีไม่เคยซื้อกระเป๋าซื้ออะไร

เรียกว่าของสวยๆหรูๆมาฝากไม่มี
ไม่เคยเอาดอกไม่โกรธค่ะไม่เคยเอาดอกไม้มาให้
ไม่เคยการสร้างความระลึกถึงวันโน้นวันนี้ ไม่มีค่ะ อืมอื

แล้วมันก็เหมือนกับเราก็เข้าใจเขาว่าเขา
ภูมิหลังเขาเขาเขาเขาไม่เคยเจอในสังคมแบบอย่างนี้
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเนี่ยสอนเราเรื่อง ชีวิตที่
แต่อันที่สองก็คือว่า ถ้าเราไม่ใช้กิเลสนำทางอะ ค่ะ

เวลาเราเลือกจะมีครอบครัวเราควรจะคิดให้ดีๆ
ไม่ใช่ว่ามีแล้วก็ ทำลายทิ้งอยู่เรื่อยๆ

เราต่างต้องพยายามปรับเพื่อจะรักษา
เพื่อที่ เหมือนจะมันมีเพื่อนในตอนแก่
ประมาณนั้นน่ะ มันก็เหมือนเพื่อนชีวิตอะค่ะ มี อ่าอ่าอ่าอ่า เคยทะเลาะกันไหมฮะอาจารย์ มีทะเลาะด้วย

เวลาเราพูดไปเขาเงียบแล้วเขาไม่เปลี่ยน
เปลี่ยน ดีที่สุดก็คือ เหรอ

ในในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็ว มาก ค่ะ
อาจารย์เลี้ยงลูกยังไงอะ เออ
เลี้ยงลูกในแนว ธรรมะมากกว่า
ก็คือว่า เรารู้ว่าเขาอะ

เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเป็นแม่ที่ให้สิ่งที่ดีที่สุด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยที่ให้ก็คือว่า
ต้องเป็นคนดี อันนี้บังคับ
อันที่สองก็คือ วางรากของกระบวนการคิด

เมื่อวางรากความคิด วิธีคิดบนรากฐานของความดีแล้วเนี่ย
เราปล่อยค่ะ เราปล่อยอิสระของเขา ค่ะ
แล้วเราก็ใช้ความเข้าใจเขา

เขาเป็นเด็กที่ไม่เคยให้แม่เนี่ยได้
ต้องไปเป็นพยานในการรับรางวัลเรียนดี

ก็เขาก็เป็นคนเรียนสบายๆ
แต่มาวันหนึ่งพอเขาเลือกไปเรียน

เขาก็สร้างความประหลาดใจและความภูมิใจ

เพราะฉะนั้นวิถีที่เราเลี้ยงเขาอะ
เราดูเขาและเราเข้าแทรก ในในเส้นทางเขา
ครับ อา ไม่ก็คือคอยคอยคอยแทรกเข้าไป
พอโตมาแล้วก็ไม่ไม่ไม่ไม่ยุ่งอะไรกับเขามากแล้ว อ่า
เราก็มีความรู้สึกว่ามันก็ถึงเวลาทุกคนก็ต่างก็ไปอะ
เราก็ยังเสียดายว่าสมัยเด็กๆคือพ่อเอิญเข้ามาอยู่ประจำ
พอแม่เริ่มว่างมันก็โตแล้ว

กลับมาเนี่ยก็เบิกไปแล้วเป็นรองอธิบดีไม่ใช่เป็นอธิบดี เรื่องจริงก็คือเจ้าหน้าที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ครับ

ก็เลยเบิกผิดสำหรับ ยี่สิบแปด คน

แล้วมันก็มาเจอคนที่เขาร้องเรียน

ก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนจากกระทรวงค่ะ

ยัดใส่มือนักร้อง

แล้วเรารู้สึกอะไร
ตอนนั้นหนึ่งคือเหนื่อยมากค่ะ

เพราะว่าทุกสิ่งเราไม่ได้อยากทำมันเป็นเอง

ที่ร้องไห้ที่เสียใจเนี่ยก็คือว่า

คือกลัวพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าไม่รัก ครับ
คือหมอเป็นคนที่รักพระองค์ท่านมาก

แล้วก็ไม่รู้ว่า จะมีการสอบสวน

คือคือองคมนตรีไม่สอบสวน
องคมนตรีรอ ให้กระทรวงตีเรื่องกลับมา

พระองค์ไม่รัก ก็ไม่เป็นไร
เราก็ยังคงทำงานให้กับแผ่นดินตลอดไป

การเมือง ไม่ลงแล้วไม่มีใครมาชวน ไม่เลยค่ะ

ตั้งแต่เมื่อสิบปี ที่แล้ว ใช่

ผู้ว่ากทม.

แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ถนัดเรื่องอื่น
ถนัดเรื่องเดียวคือกระบวนการยุติธรรม

คืออยากทำให้งานนิติวิทยาศาสตร์

อยากจะสืบจากประวัติศาสตร์

ฟังข้อมูลที่เป็นออนไลน์

แล้วคุณจะพบว่าประเทศไทยเนี่ย

ในทุกๆเรื่อง อันนี้เป็นอยากทำอันที่สอง
เพราะนี่กำลังตามรอยหลายๆเรื่องตามรอยกษัตริย์ตามรอย ศาสนาในประเทศไทยนะ ค่ะไม่คิดบวชแต่ว่า ทำความดีไปจน จนกว่าจะนอนแล้วไม่ฟื้น ค่ะ
ผมห่วงเหมือนกันไม่ใช่ห่วงเชียร์เหมือนกันว่า เป็นกังวลเหมือนกันว่าวันหนึ่งอาจารย์จะอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์หรือบวช ไม่นะ ไม่บวช
ไม่บวชเพราะชอบเป็นสายสาย เขาเรียกอะไรพระโพธิสัตว์อะว่างั้น เถอะ แต่ทำงานจนวันสุดท้ายอะอา อา ๆ ๆครับ
มีภาพตัวเองไว้แบบนั้น จะไม่เล่นการเมืองผมย้ำอีกทีหลัง จากนี้แล้วก็อนาคตตราบสิ้นวันสุดท้ายจะไม่เห็นคุณหญิงพรทิพย์เล่นการเมือง ใช่ ไม่เล่น
หมายความว่าลงไปเล่นแบบพรรคนะ แต่เชื่อไหมคะว่า ถ้าวันหนึ่งบ้านเมืองมันยุ่งมากเนี่ย หมอพร้อมลุกขึ้นมานะ แล้วก็นำประเทศกลับมาให้สู่ความสงบ อา ครับ
แต่นั่นไม่ใช่การเมือง ใช่เพราะฉะนั้นมันคนละแบบ แต่ถ้าให้ไปลงเลือกตั้งไปเป็นพรรคนี้พรรคนี้ ไม่เอาเด็ดขาด ครับ ครับ ไม่เอา
ก็ไม่ใช่การเมืองแต่ถ้าให้ไปเลือกตั้งไปเป็นพักนี้ไม่เอาเด็ดคราบ